ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
มันก็เป็นสิ่งใหม่สำหรับเรานะครับ แล้วเราเองเราก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับ
ในการป้องกันปัญหาในเรื่องของไม่ให้ระบบล่ม แต่สุดท้ายเองเนี่ยมันก็ทำให้ระยะเวลาในการที่ได้ตั๋วเนี่ย
ช้าออกไปนะครับเราเองเราก็ทำให้แฟนบอลชาวไทยผิดหวังจากการที่เข้ามาเป็นผู้
ว่า ยังจะเปิดโอกาสให้เราเข้าไปมีส่วนร่วมกับการประมูลอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เราจะคุยด้วยเนี่ย
แต่เรามักจะเรียกเขาว่าบุญเติมบุญเติมนะคะ

แต่ผู้บริหารทราบดีว่าจะเจออะไรบ้าง
แม้กระทั่งแถลงข่าวก็ยังทราบดีเลยนะคะว่าแถลงให้ดีแค่ไหน
ต่อให้เอาความจริงมากที่สุดมาบอกแค่ไหน

เพราะคนที่เขาเตรียมรออยู่จะเชียร์บอลไทยเนี่ย

เพราะเขาก็หวังมากกับเจ้าใหม่ที่บอกว่าจะมาทำระบบให้ดีกว่าเดิม
มิติใหม่เป็นความหวังที่ดีของชาวไทยมากกว่าเดิม
ขายไว้เยอะเพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ย
คือตอนที่มาเจอเราเนี่ยนะคะเขาบอกผมก็รับทุกอย่างแล้วครับ
แต่อยากให้ชี้แจงค่ะคือเราทราบดีว่าทางบริษัทเสียใจนะคะ

แต่ว่ายังมีความคาใจอยู่หลายเรื่อง
มีความสลับซับซ้อนในใจคนจองได้และไม่ได้อยู่หลายเรื่อง
วันนี้เราจะคุยกับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของทางบุญเติม
เรียกแบบนี้เลยนะคะคุณนรงศักดิ์เลิศทรัพย์ทวีสวัสดีค่ะ

มีใครมาเติมกำลังใจให้บ้างยังคะหลายชั่วโมงมาอ่
ก็เริ่มเริ่มมีการให้กำลังใจ นะครับมีการให้กำลังใจ ค่ะ
เรามาเราก็รู้สึกดีนะครับดีครับ
เรียนถามแบบนี้ ตกลงเราประเมินตัวเองเนี่ย
คือเราประเมินปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นต่ำไป
เราระวังน้อยไปเราซักซ้อมเราทดสอบน้อยไป
หรือ เกิดขึ้นจากอะไรคะเราสรุปตัวเองได้ยังคะ

ขอเรียนอย่างนี้นะครับจากเมื่อวานผมเรียกว่าเมื่อวานแล้วกัน
ตั้งแต่เราเปิดจองมา สิบโมงเช้า นะครับก็
สาเหตุนะครับหลักๆหลักๆเลยนะครับเรื่องของการ
เรื่องของการเข้าเว็บคนเข้ามาก ๆแล้วระบบล่ม นะครับหรือหมดภายในแป๊บเดียว อืมค่ะ
โดยการเซตระบบต่างๆ หรือเซตค่าต่างๆ
ที่ผมเชื่อว่ามีระบบความปลอดภัยค่อนข้างสูง
เพื่อป้องกันการเข้ามาทำรายการมาก
ซึ่งการเซตค่าตรงนี้ของเราเนี่ยผมต้องเรียกว่า
มันค่อนข้างจะสูงเข้มข้นจนเกินไป
จนทำให้ลูกค้าจริงเข้ามาล็อกอินจริง
ทำการทำรายการจริงเนี่ยค่อนข้างเข้าได้ยากนะครับ

ฉันไม่มีความรู้เรื่องของระบบเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหลังบ้านไม่มีความรู้ด้านนี้เลย
ฉันถามแบบนี้ว่าเมื่อวานนี้พยายามจะใช้คำอยู่คำหนึ่ง
คือย้ำแล้วย้ำอีกคือว่าตั้งค่าความปลอดภัยเอาไว้สูง

คือแต่จะใช้วลีแบบนี้เนี่ยนะคะ
คือถ้าที่ฉันเป็นคนที่พลาดหรือรู้สึกหงุดหงิด
ฉันจะรู้สึกว่าโอ้โหตอบหล่อตอบหล่อไปแล้ว
ใช่ไหมคะเพราะมันเป็นคำมันเป็นคำทางบวกนะ ครับ

คือเราไม่ได้เตรียมไว้ว่าคนจะแห่กันเข้าไป

จริงเราเตรียมครับเราเตรียมเราเตรียมไว้เลยครับ
เรามีการทดสอบค่อนข้างละเอียดและใช้เวลานะครับ
ซึ่งก็อาจจะเวลาอาจจะผมเรียกว่า
ระยะเวลาหนึ่งในการทดสอบ นะครับ ค่ะ
ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นการทดสอบการทำรายการในจำนวนมาก
หรือการทดสอบโดยการเขาเรียกว่า
จำลองผู้ใช้งานเยอะๆยิงถล่มเข้ามานะครับ
แต่ด้วยที่อันนั้นมันก็คือการจำลองนะครับ
แต่สุดท้ายในแง่ของการใช้งานจริงเนี่ย
มันมีปัจจัยอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ ค่ะ
เราก็พยายามจะป้องกันทุกอย่างนะครับ
จนมัน ผมเรียกว่ามันมันมันป้องกันคนใช้งานจริงเข้ามาด้วย นะครับ ค่ะ
พอระบบมันมันเริ่มเขาเรียกว่าล็อกอินไม่ได้
คนก็กระหน่ำเข้ามายิ่ง เข้าไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป ค่ะ
ระบบเรามองว่าเป็นผู้ไม่ประสงค์ดี
ก็เลยป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้เข้ามานะครับ อืม
เดี๋ยวนะคะคือถ้าสมมุติ

คือถ้าคนถล่มกันเข้าไปรีบแย่งกันจองเยอะเนี่ย

เตรียมทดสอบเอาไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
แต่หมายความว่าที่เกิดขึ้นเมื่อวานมัน
เราไม่ได้ทดสอบไว้มากพอเท่าของจริง
หรือมันไม่ใช่แค่จำนวนที่ถล่มกันเข้าไปซื้อ

คือต้องตอบว่ามันมันมีสองส่วนครับ

ก็คือมีสองส่วนคือคนที่มาใช้งานจริง

จำนวนเยอะจริงๆกับคนที่ตั้งใจที่จะทำให้มัน

เมื่อวานเนี่ยผมว่ามันเกิดจากสองส่วน

แต่ที่มันทำให้มันมีปัญหาคือตัวเราเอง
คือทุกคนที่เข้ามาเรามองว่าเป็นระบบที่ยิงให้คือเป็นเป็นเป็นผู้ใช้งานที่เป็นระบบยิงเข้ามามากกว่า
ที่เป็นผู้ใช้งานจริงเลยทำให้คนพวกนี้เราไม่ให้เข้าระบบเลย
แล้วระบบของทางบุญเติมไม่ได้แยกไว้เหรอคะว่าลักษณะแบบนี้
จะต้องแยกไปว่าเป็นคนตั้งใจโจมตีระบบหรือเข้ามาลักษณะแบบนี้
เป็นเพราะว่าเขาแค่เข้ามาจำนวนเยอะมันแยกไม่ได้เหรอคะ
ในแง่ของระบบนะครับคือมันดูใกล้เคียงกัน
ระหว่างที่คนทำรายการแล้วกดรัวๆๆกับการที่ระบบโจมตียิงข้อมูลมารัว
คือพอคนมันเข้ามาเยอะเนี่ยมันเริ่มแยกไม่ออก
เรียนตัดทิ้งเรื่องของการที่คนแห่เข้ามาจองจำนวนมาก
เรียนตัดทิ้งเพราะว่าอันนั้นยังไงต้องทดสอบไว้อยู่แล้ว
ถูกครับ แต่กรณีเรื่องของการโจมตีเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ยังไง
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนได้งานนี้ก็ต้องเตรียมถูกไหมคะ ถูกครับ

ไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนก่อนหน้านี้ก็ต้องเตรียมโดนถูกไหมคะ

มันเป็นของที่คุณต้องเตรียมอยู่แล้วนะคุณนรงศักดิ

ต้องต้องก่อนอื่นต้องต้องยอมรับคือทางเรายอมรับนะครับ
ว่าเราเรามีการเซตค่าที่อาจจะคลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดไป ค่ะ
ในการตั้งเกณฑ์ที่สูงเกินไปที่บอกไป
เลยทำให้ทุกอย่างมันติดขัดไปหมด

คือคนไทยรักทีมไทยอยากเชียร์ทีม

ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการเริ่มเปิดจองวันที่หนึ่ง สิบโมงเนี่ย

ทีนี้โซเชียลมีเดียมันโป่งเร็วใช่ไหมคะ

คนก็จะเข้าไปบอกว่าสิ่งที่เจอเขาจะใช้คำว่าเข้าระบบไม่ได้นะคะ
หรือว่าเข้าแล้วเด้งออก
หรือบางคนบอกว่าไม่รู้เลยว่าตกลงแล้วจองไปหรือยัง

คือลักษณะที่เกิดที่แท้จริงเนี่ยคือเข้าไม่ได้
หรือเข้าแล้วหนืดหรือเข้าแล้วโดนตีเด้งออกกลับมาคะ ครับ
ครับอ่าขอขอเล่าอย่างนี้นะครับมันมีหลายสาเหตุ

ก่อนอื่นเนี่ยเราการที่จะซื้อซื้อตัวเราได้เนี่ยเนื่องจากว่า
สิ่งที่เราต้องการเสนอตัวเข้ามาช่วยช่วยสมาคม
หรือช่วยแฟนบอลชาวไทยในการเข้ามาจองตัวนะครับ
เราพยายามที่จะผมเรียกว่าพยายามที่จะป้องกันในจุดนี้นะครับ
ไม่ว่าจะ ตัวผีหรือระบบร่มต่าง
แล้วก็มีการให้มีขั้นตอนของการล็อกอินระบบ
หรือเป็นสมาชิกก่อนต้องมีการสมัครก่อนค่ะ
ซึ่งเราเปิดให้สมัครเป็นสมาชิกตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ
ก่อนล่วงหน้าเดือนหนึ่ง ต้นเดือนกรกฎาคม ต้นเดือนกรกฎาคม
ก็มีแฟนบอลชาวไทยสนใจอย่างมากในการเข้ามาล็อกอิน
เราก็มองเห็นแล้วว่า อาจจะเกิดปัญหาตอนที่วันจองจริง
เพราะว่าต้องต้องเข้ามาล็อกอินก่อน ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย user username หรือ password ที่ต้องเข้ามาล็อกอิน อ่า
มันอาจจะเกิดการผมเรียกว่าหลงลืม
หรืออาจจะใส่ค่าผิดและอาจจะเกิดขึ้นนะตอนสิบโมงเช้า

เพื่อจะมาล็อกอินในวันที่เมื่อวานตอนสิบโมงเช้า
ก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่อาจจะไม่สะดวก
ก็เลยผมเรียกว่าซื้อจริงวันวันที่สิบเลย

ถูกค่ะซึ่งก็จะเกิดปัญหาว่าล็อกอินไม่ได้
ใส่รหัสผิด ใส่โค้ดผิดนะครับ

คือส่วนหนึ่งที่เข้าไม่ได้เนี่ยอาจจะมาจากใส่ชื่อ
หรือใส่รหัสตัวเองผิดจริง

สองเนี่ยคืออาจจะหนึ่งคือจำไม่ได้
สองเนี่ยอาจจะมีการคีย์ผิดหน่อยนะครับ

เนี่ยอันนี้คือเกิดจากระบบเราจริงๆนะครับ
ในแง่ที่ว่าเราตั้งความตั้งเขาเรียกว่าความปลอดภัยไว้สูง
ทำให้เวลาเขาเข้าเข้าไม่ได้จริง นะครับ
แต่ว่าการชี้แจงแบบนี้คุณนรงศักดิ์ทราบใช่ไหมคะ

เพราะมันก็มีคนที่ทำแบบนี้หลายรอบแล้วทำไมยังเข้าไม่ได้
คือคืออย่างนี้ครับคือต้องเรียนให้ทราบว่ามันมันมีหลายเหตุการณ์
มีหลายสาเหตุ ส่วนหนึ่งคือใส่ค่าหรือใส่รหัสผิด
อีกส่วนหนึ่งคือตัวตัวระบบเราเอง ที่เซตค่า ค่ะ

ภาพมันออกมามันก็เหมือนกับระบบเราเข้าไม่ได้ นะครับ อ่า
พอเข้าได้แล้วมันก็จะมีคนเข้าได้แล้ว
คือมันเข้าได้นะครับแต่มันก็จะติดติดขัด
พอเข้าได้ปุ๊บเนี่ยมันต้องไปทำรายการต่อนะครับ
ระบบที่เราวางไว้เนี่ยสมัครเป็นสมาชิก
ล็อกอินเข้ามามาเลือกที่นั่ง
เลือกที่นั่งเสร็จนะครับก็ไปเลือกวิธีการรับบัตร
แล้วก็จ่ายชำระ นะครับแล้วก็ไปหน้าของการจ่ายชำระ ค่ะ

อันนั้นถือว่าการซื้อเสร็จสมบูรณ์ นะครับ ค่ะ

พอเข้ามาได้ปุ๊บบางทีเนี่ยไปไปถึงขั้นตอนการจองตัวเนี่ย
แล้วกดแล้วรายการมันหมุนหมุนหมุนหมุนค้างไป
หรืออาจจะกลับย้อนหลังมาอีกหน้าหนึ่ง
ซึ่งไอ้ตรงนี้มันมีการสะสมจำนวนมาก นะครับ ค่ะ
ตรงนี้ที่ที่ที่เป็นกระแสในโซเชียล

เข้ามาแล้วกดจองเด้งออก
กดปุ๊บไปหน้านี้แล้วก็เด้งออก

ในช่วงตั้งแต่สิบโมงกว่าเป็นต้นไป
รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าเราเริ่มมีปัญหาแล้วคะ อ่า

เริ่มผมเริ่มเขาเรียกว่าระบบเริ่มเริ่มเริ่มหน่วงนะครับ
คือจริงแล้วเรามอนิเตอร์จออยู่ตลอดเวลา
ว่ามีคนเข้าเว็บแล้วอยู่เท่าไหร่
เราเริ่มเห็นปัญหาว่าเฮ้ยมันเริ่มมันเริ่มช้า นะครับ ได้ค่ะ

หลังจากที่เราเปิดระบบมานะครับประมาณสักสิบโมงครึ่งอา
แต่ก็วิ่งวิ่งด้วยตัวเลขจำนวนหนึ่ง นะครับ ค่ะ
ก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจน
ผมต้องเล่าอย่างนี้ครับเวลาเราจะเวลาเราซื้อตั๋วเนี่ย

ถ้าจ่ายโดยบัตรเครดิตเรามีเวลา หนึ่ง ชั่วโมงในเว็บไซต์นั้นเลย
ซึ่งเรามองแล้วว่าจริงๆทำรายการจริงๆจ่ายชำระแค่ห้า ห้านาทีก็เสร็จละ แล้วก็ อืม

แต่ถ้าลูกค้าสะดวกที่จะจ่ายเงินสด
นะครับเรามีบริการจ่ายเงินสดได้ที่ตู้บุญเติมทั่วประเทศ
ที่มี เจ็ดหมื่น กว่าตู้
ตรงนี้เราขยายถ้าเป็นจ่ายเงินสดที่ตู้เราขยายเวลาว่าประมาณ สิบสอง ชั่วโมง
ซึ่งเรามองแล้วว่าถ้าจอง สิบ โมงเนี่ยจ่ายได้ภายใน สี่ ทุ่มมีเวลา นะครับ
ทีนี้เราก็มองว่าเออมันมีผมเรียกว่าเป็นใบจองแล้วกันใบจองตั๋ว
ซึ่งยังไม่จ่ายเงินอยู่จำนวนมากจนมากจนเรารู้สึกว่ามันผิดสังเกต
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเนื่องจากว่าจองปุ๊บต้องจ่ายภายในหนึ่งชั่วโมง
ถ้ายังไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยเราก็เห็นแต่ใบจองที่มันยังไม่จ่ายเงิน
พอเลยชั่วโมงหนึ่งไปแล้วสักสิบเอ็ดโมงกว่า เกือบเกือบเที่ยง นะครับ
เราเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันมีใบจองที่ไม่จ่ายเงินจำนวนมากขึ้น
จองที่ไม่จ่ายเงินที่เราว่าผิดสังเกตคือมันแยกได้ว่ามันเป็นบัตรเครดิต

ซึ่งเราดูจากตรงที่มันเป็นบัตรเครดิตใช่ไหมคะ ใช่ครับ

เพราะเป็นตู้มันสิบสองชั่วโมงเราคงยังไม่สงสัย
ถูกครับแต่บัตรเครดิตที่ภายในชั่วโมงทำไมยังไม่จ่ายอันนี้เห็นแล้ว
เราเริ่มเห็นแล้วเรา เริ่มเห็นตอน สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วว่ามันผิดสังเกตแล้ว ค่ะ อ่า
ว่าทำไมคนคนเข้ามาแล้วทำไมไม่จ่าย ทำไมติดขัดอะไรหรือเปล่า ค่ะ
อันนั้นคือเป็นจุดที่เราเริ่มเริ่มเริ่มดูละ
เริ่มดูแล้ว เลยตัดสินใจเพิ่มระยะให้บัตรเครดิตไปเป็น สิบสอง ชั่วโมง ถูกครับถูกครับ
ถูกครับ คือ พอ พอเรารู้แล้วว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรเหมือน กับจ่ายเงินสดอะ
นะครับเพราะเราก็ไล่เจาะเจาะเจาะเออมันมาจากการที่เราเซตค่า ที่ ระดับความปลอดภัยสูงเกินไป ค่ะอ่า
จนลูกค้าเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยทำรายการไม่ได้ อ่า
ก็เลยขอเวลา
ขอเวลาแก้ไขคือเราก็เลยมีการ

กรณีที่ลูกค้าที่จะจ่ายบัตรเครดิตเนี่ยจากชั่วโมงนึงเราขยายไปสิบสองชั่วโมงเลย

ฉันให้อย่างนี้ค่ะคือตอนที่บุญเติมเนี่ยขอระยะเวลาในการแก้ไขเนี่ยคือบ่ายสามแล้ว ถูกครับ
ชั่วโมงคือต้องเสร็จให้ได้หกโมงใช่ไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่ขอ ถูกครับถูกครับ
แต่ทีนี้ก่อนจะไปถึงตรงนั้นค่ะ ตกลงแล้วเนี่ยมีคนที่จองสำเร็จ
คำว่าจองสำเร็จคือต้องนับคือจ่ายเงินแล้ว ถูกไหมคะซึ่งการจ่ายเงินสำเร็จเนี่ยมีทั้งหมด จ่ายเงินแล้วครับ
คนครับ ใช่ครับ เก้าสิบ คนหรือ เก้าสิบ คน นับเป็นคนใช่ไหมคะ
เนื่องจากว่าเราให้สิทธิ์หนึ่งคนซื้อได้ไม่เกินสี่ที่นั่งเพื่อป้องกันการที่เอาไปขายต่อ
คือไม่เกินสี่ที่นั่งคือเก้าสิบคนใช้สิทธิ์เต็มที่ไหมคะ
คูณสี่เลยไหมคะไม่ครับก็อาจจะมีบางคนสี่บางคนสามบางคน
แล้วเป็นกี่ใบคะ สองร้อยแปดสิบใบ อ่าจากเก้าสิบคน รวมแล้วเนี่ยสองร้อยแปดสิบใบครับ ที่นั่งอ่าครับ
ใช่ครับใช่ครับ ถูกครับถูกครับ คืออันนี้จ่ายสำเร็จแล้ว และกลุ่มนี้เท่านั้นหรือเปล่าคะที่จะได้รับการคืนเงิน
ถูกครับ เท่านี้ครับ เท่านี้
ไม่มีคนอื่นที่แบบเอ้ยเดี๋ยวต้องพิจารณาเป็นรายกรณีอันนี้ก้ำกึ่งไม่มีใช่ไหมคะ ไม่มีครับ
เพราะว่าเราเราเราเราสิ้นสุดการซื้อโดยการจ่ายเงินนะครับ
ทีนี้เงินสด เก้าสิบ คนเนี่ยอยู่ที่เราละ นะครับ ค่ะ
เราต้องคืน นะครับส่วนคนที่ยังไม่จ่ายเนี่ย ค่ะ
ระบบมันอยู่ที่การจองอยู่ นะครับ อ่า

ที่โดนกระหน่ำอีกประเด็นนึงคือเรื่องตัวผี ครับ
ตัวผีนะคะเขาไปขายกันเป็นหมื่นจริงไหม

แต่ที่สำคัญก็คือว่าที่ต้องจ่ายเงิน เก้าสิบ คน สองร้อยแปดสิบ ใบ
เพราะว่าโดนเพิกถอนไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับสมาคมฟุตบอลบ้างค่ะว่า

สุดท้ายทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ตัดสินใจเพิกถอนสิทธิ์แล้วเรียบร้อย
เราจะคุยกับอุปนายกสมาคมนะคะคุณสุภสินลีลาริสค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ค่ะ
คุณสุภสินที่ฉันไม่แน่ใจว่าในสัญญามีเขียนไว้หรือเปล่าคะ
ว่าถ้าเกิดการผิดพลาดภายในกี่ชั่วโมงหรืออย่างไรก็แล้วแต่
หรือไม่สามารถแก้ไขภายในกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่
เพิกถอนสิทธิ์เขาได้เลยหรือหรือยังไงคะ
หรือมันเป็นกระแสกดดันไปที่สมาคมเลยต้องตัดสินใจเร็วขนาดนั้นคะ
ก็มันเป็นทั้งสองส่วนนะครับแต่ในส่วนของขออนุญาตเรียนชี้แจงตรงนี้
ผมก็ดูในเรื่องของการปฏิบัติการนะครับ
เราก็จะมีคณะทำงานคณะทำงานแยกกันนะครับในเรื่องของการดูแลเรื่องสัญญา
ทีนี้ใครก็จะเป็นผู้ชนะสัญญาก็ต้องมาทำงานกับผม
ส่วนผมก็คงจะดูในเรื่องของการปฏิบัติการนะครับ
ทางทางนายกเนี่ยก็ได้ดูแล้วก็ได้ตัดสินใจว่าเมื่อวานมันเกิดปัญหาจริง
ก็ทำการยกเลิกไปส่วนเรื่องรายละเอียดของข้อสัญญา
อันนี้ผมผมไม่ได้ทราบนะครับ ค่ะ
ในส่วนของการจะหารายใหม่มาเนี่ยเจ้าเดิมเนี่ยเขายังมีสิทธิ์เข้าไปแข่งชิงได้อีกรอบไหมคะหรือ
ไม่ไม่น่าจะได้แล้วนะครับการหารายใหม่มาก็คงจะมีลิสต์รายชื่ออยู่แล้วนะครับ
คิดว่าอาทิตย์หน้าก็น่าจะจัดการเรียบร้อยนะครับ
แล้วมีส่วนส่วนค่าใช้จ่ายอะไรที่ทางบริษัทต้องจ่ายให้กับสมาคมไหมคะ
ก็ณตอนนี้ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
ส่วนการชดเชยหรือว่าการคืนเงินเต็มจำนวนเนี่ยเป็นทางบริษัทรับไปถูกไหมคะ

เมื่อวานนี้มันก็อย่างที่ทราบพอมันเกิดปัญหาขึ้นใช่ไหมครับ
ก็ตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยก็วันนี้เราก็เรียกมีการประชุมให้ให้เขาชี้แจงนิดหนึ่งนะครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นก็เป็นเรื่องของการเซ็ตระบบรักษาความปลอดภัยเข้มเกินไป
ทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันมองว่าคนเข้ามาเยอะเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเป็นเป็น robot ที่เข้ามาจะจ้องทำลายโปรแกรมนะครับ
มันก็เลยเกิดการ error ขึ้นนะครับ
ทีนี้อย่างที่ทราบคือตอนแรกที่ออกข่าวไปหมื่นกว่านะครับ
เพราะฉะนั้น เก้าสิบ รายการเนี่ยถ้าสมมุติว่าซึ่งเขายังไม่ได้ให้ข้อมูลมานะครับ
ซึ่งถ้าสมมุติว่า เก้าสิบ รายการเนี่ยหนึ่งรายการได้ สิบ ใบ เพราะฉะนั้นมันก็คือตั๋วที่ ซื้อขายสำเร็จแค่ สามร้อยหกสิบ ใบ
วันนี้เราก็ประชุมกันเคลียร์กันเรื่องนี้ก็คือหนึ่งเนี่ยตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะติดต่อเก้าสิบรายการ
ซึ่งครึ่งหนึ่งเป็นบัตรเครดิต ทางบอร์ดสมาร์ทก็จะวอยเงินเข้ากับบัตรเครดิตให้
ไปเจอปัญหาเดิมแบบที่เราคุ้นเคยกันแล้วรู้ว่าจะแก้อย่างไรดีกับเจ้าเก่าเลยดีไหม
คือลักษณะการคัดกรองคนเข้ามาจะเป็นยังไงคะ
คือถ้ารายใหม่เข้ามานะครับคุณสมบัติอีกเงื่อนไขหนึ่ง
จากเรื่องของสิทธิประโยชน์ที่ที่ต้องทำการสู้กันแล้วเนี่ย
เรื่องของความสามารถในการรองรับบริการพวกนี้ก็ต้องเป็นอีกปัจจัยหนึ่งด้วย
ซึ่งคราวนี้เราก็คงเอาประเด็นตรงนี้มาเป็นข้อพิจารณาด้วยนะครับ

เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมากลับมาอยู่ที่การดำเนินการณตอนนี้ของทางบริษัทนะคะ

ฉันถามต่อหน้าเลยอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนาะนะคะ
อย่างนี้ค่ะคุณนรงศักดิ์คือมันมีตัวเลขหมื่นกว่าหมื่นสามด้วย

ใช่ครับใช่ครับที่จ่ายเงินสำเร็จครับ

เพราะว่า เก้าสิบ คนไม่ได้ใช้สิทธิ์เต็มว่า หนึ่งต่อ สี่

ทีนี้เรื่องตัวผีตกลงเอาไงคะคือมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
แล้วมันมีคนที่เสียหายจากการที่

มันมีคนจองได้เอาไปปล่อยฉันก็ไปซื้อจากเขา

จากข้อมูลที่เราเอามาสรุปละ
คนที่ซื้อได้จริงๆจนสำเร็จเนี่ยมีแค่เก้าสิบคนเอง
ตั๋วมีอยู่แค่ สองร้อยแปดสิบ ใบนะครับ
แต่จริงแล้วเรามีขั้นตอนในการป้องกันต่างเรื่องของการขายตัวผี
เช่น ก่อนอื่นเวลาซื้อคุณต้องลงทะเบียนก่อน
คุณต้องบอกก่อนว่าคุณเป็นใคร เวลาจะรับตั๋วจากเราไป
ต้องบอกอย่างนี้ว่าตัวเราเนี่ยยังไม่ได้ผลิตออกมาส่งเลยนะครับ
ยังไม่มีตั๋วจริงๆออกมานะครับแต่ขั้นตอนการรับตั๋วของเรา
คุณต้องแสดงตัวตนมีบัตรประชาชนว่าเป็นคนคนนั้นจริง
เวลาเอาตั๋วเข้าสนามเนี่ยก็มีการตรวจสอบ
ซึ่งด้วยขั้นตอนเราเนี่ยตัวผียากมากครับ
เป็นไปได้น้อยมากที่จะเกิดขึ้นนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งพอเริ่มจาก สิบโมงกว่าเป็นต้นไป
เริ่มซื้อยากนะครับทุกคนเริ่มยากกระแสเริ่มโหมเข้ามานะ ครับ ค่ะ
ผมเชื่อว่าเป็น ผมว่ามันเป็นการเล่นข้อมูลเล่นข่าวเล่นกระแส
ว่าเอาลองตั้งราคาดูสิลองมีตัวผีดูสิ
แต่จริงแล้วเนี่ยผมว่าด้วยกระบวนการเราเนี่ยมันเกิดค่อนข้างยากมากนะครับ
ในส่วนของคนที่วิจารณ์นะอันนี้คือเราอาจจะถูกเพิกถอนสิทธิ์ไปแล้วก็จริงนะคะ
แต่ว่าคนที่วิจารณ์คือว่าทำไมถึงขายแต่ผ่านทางอินเตอร์เน็ต
มันมีตั้งอีกตั้งหลายทางที่มันไม่ต้องขนาดเนี้ยแล้วมันก็เนี่ยมันก็มีปัญหาแบบเนี้ยอะ
ครับครับจริงเราเรามีช่องทางการซื้ออยู่สองช่องทาง
คือหนึ่งทางเว็บไซต์นะครับซึ่งเราเรามองว่าทางเว็บไซต์เป็นสิ่งที่สะดวกที่สุดสำหรับลูกค้าในปัจจุบันนะครับ
แล้วก็คุ้นเคยกับวิธีการเดิมๆจากที่ผ่านมานะครับ
หรือศูนย์ให้บริการที่เราเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เรามองว่าเราดูแลลูกค้าที่อาจจะไม่ถนัด ในการใช้อิเล็กทรอนิกส์ใช้เว็บไซต์ ใช้ mobile นะครับ
เป็นคนที่อยากจะดูจริงๆเพราะว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ทุกคนเฝ้ารอกันมา
อันนี้คือสองช่องทางที่เรามีอยู่นะครับ

ครับ นะครับ ก็ก็โอ้โหไม่รู้จะ ช่วยยังไงเลย call center
อย่างนี้ครับคือเราเราเราวางเราผมเรียกว่าเราวางแผนไว้ว่า
กลไกหลักๆในการจองตั๋วหรือซื้อตั๋วคือผ่านเว็บไซต์ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์

หรือใช้เครื่องมือไม่เป็น ซึ่งอันนี้เรามองว่าจำนวนไม่เยอะ
แล้วด้วยที่กระแสความต้องการมันเยอะมาก
การเข้ามาเข้าเว็บหรือใช้การเองมันเร็วกว่า ค่ะ
ซึ่งเราก็เตรียมไว้ หกสิบ คู่สายเพื่อรองรับ
แต่เนื่องจากพอกลไกหลักเราไม่ทำงาน
ทุกคนเข้าเว็บไม่ได้หรือจองไม่ได้ติดติดขัดขัด
ไม่ทำก็จะไม่วางนะขอให้ช่วยทำจนสำเร็จหน่อยอ่า
ซึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ทั้ง หกสิบ คู่สาย
นะครับมันก็เลยเกิดการที่ โทรเข้ามาไม่ได้
เรียนถามคำถามสุดท้ายค่ะว่าตกลงแล้วเก้าสิบคนที่ว่านี้เนี่ย
จะได้รับแค่เงินคืนเต็มจำนวน
แต่จะไม่ได้สิทธิ์พิเศษว่าเฮ้ยเขาเคยพยายามจองจนได้แล้ว
ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะก็ไปเริ่มต้นกันใหม่หมดเลย
ถูกครับถูกครับคือช่วงบ่ายที่ผ่านมาจริงๆก็ได้ได้ได้ได้ประชุมกับคุณสุประสินด้วยเหมือนกันค่ะ
ในช่วงบ่าย ที่ผ่านมานะครับ เพื่อหาข้อสรุป สำหรับเก้าสิบคนที่ทำรายการสำเร็จ นะครับ อา อา ค่ะ อา
สรุปกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าก็คงจ่ายเงินคืน
แล้วก็เขาเรียกว่าเคลียร์ข้อมูลหมดทำการซื้อใหม่

หมดเวลาของถามตรงค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ทุ่มตรงสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป